เดี๋ยวนี้คนเราไปไหนไม่ค่อยกลัวหลงกันแล้ว
ไอ้ถูกทางเนี่ยถูกแต่ทางไปได้หรือเปล่า

แต่ว่าดูหน่อยนะครับไม่อยากจะให้เหมือนเหตุการณ์นี้
รถบรรทุกสิบแปดล้อขนกะลาปาล์มจะไปส่งโรงงานฮะ
มันเป็นสะพานชั่วคราวแบบนี้ฮะ
เนี่ยครับเป็นสะพานไม้ปรากฏว่าพอไปปั๊บนะครับ
ส่วนหัวหล่นตุ๋มลงไปแบบนั้น

นะครับช่วงเช้ามืดของวันนี้ครับตำรวจสายตรวจ
ตำบลนครเนื่องเขตสพเมืองฉะเชิงเซาครับ
เข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อเสียหลักนะฮะ
ตกสะพานไม้ส่วนหัวจมลงไปในน้ำ
ทำให้รถคันอื่นไม่ต้องไปแล้วครับเพราะว่าเต็มคันอยู่แบบนี้นะฮะ
ตรงนี้เป็นสะพานปูนกำลังก่อสร้างใหม่
ในซอยวัดบางสายถนนสุวินทวงมุ่งหน้าอำเภอบางน้ำเปรี้ยวครับ
ชั่วคราวเท่านั้นระยะทางก็ไกลพอสมควรยี่สิบห้าเมตรได้นะครับ
บริเวณกลางสะพานเจอหัวเก๋งของรถบรรทุกสิบแปดล้อ
จมอยู่ในน้ำนะฮะเอียงซ้ายลงไปแบบนั้นนะครับ
ส่วนท้ายพ่วงเนี่ยอยู่บนคอสะพานนะครับเต็มสะพานแบบนี้เลย
มีนายศักดิ์สอนสมพงศ์อายุยี่สิบสามปีเป็นคนขับ
ยืนรอให้ข้อมูลกับตำรวจอยู่นะครับ
หลังจากปีนหน้าต่างรถออกมาได้แล้วก่อนหน้านี้นี่นี่

นายศักดิ์สอนเนี่ยคนขับรถบรรทุกเล่าบอกว่า
เนี่ยเขาบรรทุกกะลาปามกะลาปามเป็นยังไง
คือกะลาปาล์มเนี่ยเขาใช้เป็นเชื้อเพลิงในการจุดไฟนะครับ
ขนมาจากนครนครศรีธรรมราชนะฮะ
จะไปส่งที่โรงงานแห่งหนึ่งในอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรี
ก็เลยขับลงไปเลยขับไปถึงกลางสะพานล้อมันลื่น
แล้วก็รีบเปิดกระจกปีนหนีออกมาหัวรถมันจมลงไปแล้วล่ะครับ
คราวนี้ก็โทรศัพท์แจ้งบริษัทประกันนะฮะก็ติดต่อบริษัทตัวเองด้วย
และบริษัทประกันด้วยบอกมาช่วยหน่อยเถอะครับ
เออพี่มาไงครับพี่ ฮะ
ก็มันให้ตรงมาเลย ค่ะ
เวลามันบอกให้ตรงไปก็ตรงก็เชื่อมันนะครับ
แต่ดูข้างหน้าหน่อยว่ารถของเราเนี่ยมันไปได้หรือเปล่า
ใช่ค่ะเจอเยอะนะคะกรณีแบบนี้ค่ะ